แก๊งโจยกพวกล่ารุมสกรรมลุงวินจอยอยอ
ก็คือจักรยานยนต์รับจ้าง
เขาไปทำอะไรให้พวกเองวะไอ้ตีเขาขนาดเนี้ย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นกล้องวงจรปิดที่ส่องลงมาเห็นถนนเลยเหมือนหน้าร้านอะไรใช่ไหม

คือตลาดสดคูขวาง ครับ
นี่คือบริเวณตลาดสดคูขวางครับคุณผู้ชมอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
พวกนี้มาใส่ไม่ยั้งเลยผมบอกเลยนะแผลที่ที่หน้าคุณลุงนี่นะ

กลุ่มวัยรุ่นมันตรงเข้ามาครับลุงขี่รถจักรยายนรับจ้างกำลังจะจอดรถ
ตัวประชิดตัวเสร็จปั๊บมันกระทืบซะ

พลเมืองดีนะครับมาห้ามมาขวางเอาไว้

ต่อมานะครับอาสากู้ภัยมูลนิ
เข้าช่วยเหลือคุณลุงผู้ได้รับบาดเจ็บทราบชื่อคือนายอาวุธเนียมมุนีอายุห้าสิบสามปี
คุณลุงมีบาดแผลเต็มหน้าเลยนะโดยเฉพาะที่หน้าผาก
ขมับข้างซ้ายเมื่อกี้ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็น
สังเกตเห็นจะเป็นแผลเปิดยาวตอนที่คุณลุงเขานั่งกอดเข่าอยู่
คาดว่านี่ไงดูดีดูดีดูแผลกว้างไหมอะ
คาดว่าผู้ก่อเหตุใช้อาวุธทำร้ายในจุดนี้ครับกู้ภัยปฐมพยาบาลนะครับ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนต้นสายปลายเหตุ
ยังไม่ทราบข้อมูลเนื่องจากคุณลุงยังเจ็บอยู่
ยังพูดไม่ไหวให้การไม่ได้อย่างไรก็ตามตำรวจสพเมือง
นครศรีธรรมราชนะครับก็เข้าตรวจสอบข้อมูลจากฝ่ายผู้บาดเจ็บแล้ว
ส่วนผู้ก่อเหตุนั้นคาดว่าอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี